มาดูกันต่อเก็บตกจากงานชมรมวิจารณ์บันเทิง

โอ้โหรางวัลมานิลา
มารีลาค่ะคุณผู้ชม กวาดไปเยอะมากใ
ชิงแปดรางวัลคว้าไปเจ็ดค่ะ

นะคะนี่อันนี้คุณนุชชี่และคุณโอนี่คว้าไปถึงเจ็ดรางวัลนะคะวานิลานะคะ
ก็ ท้ายที่สุดแล้วค่ะไปเจอนนกุลค่ะ
เห็นบอกว่าน้องนนกุลไปโป๊แตกบนเวทีด้วยนั่นเองนะคะ
น้องเนี่ยนะคะก็ไปประกาศทวงรางวัลสุพรรณหงษ์บนเวที
แต่มารู้ตอนหลังค่ะบอกว่าเอ้ารางวัลที่จริงแล้วเนี่ยส่งไปที่บ้านน้องตั้งนานแล้ว
ท้ายที่สุดต้องรีบโพสต์ขอโทษขอโพยผู้จัดงานแทบจะไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์น้องกันนิดนึงค่ะ

รู้แหละว่ามันไม่ควรพูดออกไปแต่ตอนนั้นมันบวกทั้งแบบความตื่นเต้น
แล้วก็ อยากตลกอยากเล่นมุกแล้วมันก็เหมือนกับเราก็ ไม่ใช่สายนั้นอยู่แล้ว
แล้วพอไปทำอย่างนั้นมันก็เลย ก็ต้องยอมรับกันไปครับผม

แต่ว่าถ้วยรางวัลนี้ตกลงอยู่ที่ไหนคะเนี่ย?
อยู่ที่บ้านแล้วครับผมมีชื่อเรียบร้อยแล้ว
ก็คือคุณแม่ได้รับได้รับแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการสื่อสารกัน
จริงก็มีคุยโปรเจกต์อยู่ สองสาม โปรเจกต์ครับผม
นี่น่าจะเป็น comedy ครับน่าน่าจะไม่ได้ดราม่าหรือไม่ได้ thriller เหมือนฉลาดเกมโกงเท่าไหร่ครับผม
ทำไมน้องไม่รู้ว่ารางวัลอยู่ที่บ้าน
คือน้องไปถ่ายซีรีส์ที่จีนคุณผู้ชมไปยาวนานนิดนึง
ก็เลยไม่ได้กลับมาบ้านไม่ได้ถามคุณแม่รางวัลจากสุพรรณหงษ์น่ะ
จากปีก่อนเนี่ยเขามาถึงบ้านนานแล้วนะคะ
แล้วก็คือน้องนนท์ตอนแรกจะปล่อยมุกผิดจังหวะนิดนึงก็ฝากขอโทษด้วยละกัน
คือไม่ได้ตั้งใจจะทวงแบบอารมณ์โมโหอะไรหรอกนะ
ก็อยาก จะแซวเป็น มุกมุกแต่ว่าปรากฏ ว่าท้ายที่สุดเอา โป๊ะเลยนะ จ๊ะ กะจะ แซวค่ะ อืม ค่ะ